ดูบรรยากาศกันที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

ติดตามบรรยากาศนะคะจากคุณพัชรวรินพัชรปภานัน

นะคะจากจังหวัดนครพนมค่ะ เชิญค่ะ พิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้น
ปีใหม่เช้าวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครพนม
ต่างหลั่งไหลมาร่วมทำบุญตักบาทกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วง สามสิบ นาทีที่ผ่านมานะคะ
บรรยากาศการทำบุญตักบาทช่วงเช้าในวันขึ้นปีใหม่ของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครพนมที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
พระธาตุพนมวรมหาวิหารท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็น
การทำบุญตักบาทของชาวนครพนมนะคะก็ยังคงสืบสารวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานนะคะ
ด้วยการนำข้าวเหนียวมาร่วมทำบุญตักบาทซึ่งก่อนพิธีตักบาทนั้น
พระสงฆ์ก็ได้เทศนาให้ศีลให้พรในวันขึ้นปีใหม่อีกด้วยค่ะ การทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่สำหรับคนไทย
นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
ส่วนวัตถุประสงค์ของการตักบาทเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นั้นนอกจากจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการให้ทานเพื่อบูชาคุณ
แล้วยังทำรงส่งเสริมสืบทอดพระพุทธศาสนาส่งเสริมและบำรุงพระภิกษุสามเณร
ผู้ทรงศีลทรงธรรมส่งเสริมคุณงามความดีของผู้ปฏิบัติ
ทั้งผู้ตักบาทและพระภิกษุสามเณรผู้รับบิณฑบาตค่ะ สำหรับองค์พระธาตุพนมนั้นนะคะ
ถือว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมายาวนานอายุเก่าแก่ราวกว่า สองพัน ปี
ภายในได้มีการบรรจุพระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นะคะ
โดยบรรดาชาวพุทธในภาคตะวันออกเชียงเหนือของประเทศไทยและในประเทศลาว
เชื่อกันว่าค่ะหากมีใครได้เดินทางมากราบทำบุญไหว้พระพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์
ถวายเครื่องสการบูชาหน้าองค์พระธาตุพนมจิตใจจะสงบเยือกเย็นอย่างน่าอัศจรรย์
ถ้ายังไม่บรรลุนิพพานในชาตินี้เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว
วิญญาณก็จะได้ไปสู่สวงสวรรค์ค่ะค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะ
ก็ยังคงมีพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมทำบุญแล้วก็กราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม
ในวันขึ้นปีใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็น
แต่ว่ามีแสงแดดอ่อนตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบสี่องศาเซลเซียสค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครพนมค่ะ